คุณผู้ชมยังส่งกำลังใจมาเรื่อยนะคะ
เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ขณะนี้
นอกจากนี้มีการรายงานสภาพอากาศเข้ามาด้วย
บอกว่าที่นครศรีธรรมราชตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะ
พื้นที่อื่นยังส่งเข้ามาได้ต่อเนื่องค่ะ
เราต่อเนื่องกันที่นครศรีธรรมราชเลยนะครับ
เราเห็นหลายพื้นที่หลายอำเภอนั้นประสบกับวิกฤตปัญหาน้ำท่วม
ในนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็มีสถานที่สำคัญ
นั่นคือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ณขณะนี้เขาก็เตรียมแล้วว่าจะจ้างจุดระบายน้ำเพิ่มอีกห้าจุด
รองรับกับปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพื้นที่นะครับ เชิญครับ

แม้ว่าในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่สูงรวมถึงมีการระบายน้ำได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าในระยะยาวความชื้นอาจจะส่งผลต่อฐานองค์พระธาตุนั่นเองค่ะ
ทางวัดจึงได้มีแผนที่จะเตรียมรับมือหากเกิดน้ำท่วมขึ้นอีกครั้ง
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารวัดอารามหลวงประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในช่วงน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม
พบว่าภายในวัดนั้นไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
เนื่องจากว่าวัดอยู่บนพื้นที่สูงกว่าระดับถนนในเขตเทศบาล

แต่ปัญหาเกิดจากการระบายน้ำออกจากวัดไม่ทัน
เพราะบริเวณโบราณสถานรอบวัดมีจุดระบายน้ำเพียงสองจุดเท่านั้น
ประกอบกับท่อระบายน้ำของเทศบาลเมืองมีขนาดเล็ก
ผ่าศูนย์กลางเพียงหกสิบเซนติเมตร
เฉลิมจิตอาสาประชาสัมพันธ์บอกว่า
น้ำได้ไหลเข้ามาในพระมหาวิหาร
รวมถึงฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

จากนี้ทางวัดมีแผนที่จะซ่อมแซมบูรณะหลังคาพระวิหาร

เนื่องจากมีรอยรั่วรวมถึงเพิ่มท่อระบายน้ำ

เพื่อป้องกันฝนตกน้ำท่วมในระยะยาว
จากการสำรวจเส้นทางตลอดถนนราชดำเนิน
ถนนกระโรมและถนนพัฒนาการคูขวาง

วันนี้สภาวะเริ่มกลับเข้าสู่ปกติ

ก็ได้ปิดป้ายประกาศเปิดให้บริการแล้ว
แต่ยังพบว่ามีโรงเรียนขนาดเล็กบางแห่ง

เพราะว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าย่านตลาดพืชผล

ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งสินค้าทางการเกษตร

แต่ทางนี้ทีมข่าวยังสังเกตมีร่องรอยน้ำท่วมสูง

บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นำสินค้ามาขายกัน

ยังได้ลงสำรวจเส้นทางเข้าอำเภอปากพนัง
พบว่าตลอดสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยมวลน้ำ

เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนทั้งสองฝั่งค่ะ
จุดทะลักเข้ามาบนถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งสามนครศรีธรรมราชปากพนัง
โดยเฉพาะทางเข้าตัวเมืองเทศบาลปากพนังนะคะ

ยังคงทรงตัวแบบนี้มาห้าวันแล้วค่ะ

ประชาชนต้องจอดรถจักรยานยนต์ไว้บริเวณเกาะกลางถนน
และเดินเท้าเข้าไปที่ทำงานอย่างที่เห็น
ซึ่งทางเทศบาลนั้นก็ได้นำป้ายมาเตือนถึงเส้นทางสัญจรเป็นระยะระยะค่ะ

ก็คือบริเวณท่าเทียบเรือสะพานปลา

ซึ่งเป็นจุดที่กำลังพลจากกองทัพเรือนะคะ
จะใช้ในการลำเลียงอาหารและน้ำดื่ม
เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอปากพนังค่ะ

ก็จะก่อติดการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ